สถานการณ์น้ำเช้านี้กันหน่อยนะคะ พาคุณผู้ชมไปที่ตลาด สิบแปด เมตร
สิบแปด เมตรนี่คือเป็นชื่อตลาดนะไม่ใช่ระดับน้ำ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะน้ำมันก็เอ่อมาท่วมบริเวณผิวถนนด้วยนะคะ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าประชาชนกันเขาก็ยังขายของ

พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดสด สิบแปด เมตร
ติดกับตลาดสดเทศบาลเมืองเพชรชบุรี

รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้ายังคงจับจ่ายซื้อของกันตามปกตินะครับ
แม้ว่าจะมีน้ำท่วมขังบนถนนก็ตาม
แต่ว่าการจับจ่ายซื้อของยังคงคึกคักเหมือนเดิมทุกวันนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้เลยนะครับ
ด้านหลังของผมนี่คือตลาดสดสิบแปดเมตรนะครับ
แม้ว่าจะมีน้ำเนี่ยท่วมผิวการจราจรทั้งสองฝากฝั่ง
แต่ว่ายังคงมีประชาชนขับรถมอเตอร์ไซค์

มาซื้อของกันตั้งแต่เช้า
คึกคักเหมือนเดิมทุกวันนะครับ
สังเกตเห็นว่ารถเก่งที่กำลังขับมานะคุณผู้ชม
น้ำเนี่ยประมาณล้อรถยนต์
แต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะมาซื้อของกันตั้งแต่เช้านี้นะครับ
แล้วก็พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งร้านขณะนี้
ผมยืนอยู่บริเวณริมถนนนะครับ
สังเกตว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นที่ต่ำ
แต่ว่าแม่ค้าก็ยังคงเนี่ยนะฮะ
นำของมาตั้งแผงขายกันตามปกติ

ชินไหมฮะกับน้ำท่วมแบบนี้เนี่ย

ตามปกติเหมือนเดิมใช่มีคนบ่นบ้างไหมว่าอู่น้ำท่วมมาไม่ได้
ไม่บนนะไม่มีบน

พอขายได้เดี๋ยวมันจ่ายด้วย

ไหมครับในตลาด ไม่แน่คนไม่ค่อยมี
คนที่ไหนไม่ค่อยมีคน นี่นะครับนี่ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมแม้ว่าน้ำจะท่วมแต่ก็ยังคงมาตั้งแผงขายกันตาม
ปกติเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของตลาด
เทศบาลเพชรบุรีนะครับก็เช่นเดียวกันมีน้ำท่วมบนถนนอยู่บ้าง
แต่ว่าการ มาจับจ่ายของประชาชนขับรถขับราก็คงระมัดระวังกัน
แล้วก็แต่ว่า ยังคึกคักแล้วครับพูดได้แค่นี้รวมไปถึง วันพรุ่งนี้
ก็ต้องมาสังเกตการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นวันจ่าย
คาดว่าน่าจะมีประชาชนมากหรือน้อยนั้นก็ต้องดูสถานการณ์น้ำด้วย
ถ้าเกิดว่าน้ำยังคงมากแบบนี้การจับจ่ายซื้อของก็คงจะลดน้อยลง
แต่ถ้าเกิดสถานการณ์น้ำกลับมาคลี่คลายลงก็คาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะคึกคักนะครับ
และนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าที่ตลาดสด สิบแปด เมตร ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากตลาดตลาด สิบแปด เมตร เมืองเพชรบุรีครับ ครับ ขอบคุณนะครับเอาไป